คุณผู้ชมข่าวนี้ก็เหมือนกัน ครับ
จิตใจทำด้วยอะไรคือตัวสามีเนี่ยตกเป็นธาตุยาเสพติดเมา
แล้วก็หลอนยากลัวไงเมียบอกว่าทะเลาะกับเมีย
แล้วเมียบอกว่าเดี๋ยวจะเลิกเลยไปมีผัวใหม่
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมเอาคัตเตอร์อะ
ปาดคอเมียเอาอีโต้ฟันหัวเมียจนตายเท่านั้นไม่พอนะ
เอาสายไฟอะมัดมือที่เป็นศพเมียแล้วก็เอากระสอบปุ๋ยอะ
คุมตั้งแต่หัวถึงเอวแล้วก็เอาไปโยนทิ้งน้ำ ยอมรับว่า
เกิดจากความหึงหวงแล้วก็เสพยามานะฮะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเล่าย้อนไปก่อน
คือเมื่อคืนนี้ตำรวจสพกรรมรสัยมีคนมาแจ้งไง
บอกว่าคุณตำรวจมาดูหน่อยเจอศพถูกยัดกระสอบทิ้งอยู่ในสระน้ำ
ตำรวจก็รีบไปเลยค่ะที่ทุ่งนาท้ายบ้านบึงไฮ
อำเภอกรรมรสัยที่กาลสินไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็มีแพทย์เวรโรงพยาบาลกรรมลสัยไปเจอศพเนี่ย
คุณผู้ชมสภาพคือนุ่งผ้าถุงสวมเสื้อสีแดง
ท่อนบนโดนคลุมด้วยกระสอบปุ๋ยมาถึงเอวแล้วนะคะ
แล้วก็โดนมัดกระสอบปุ๋ยด้วยสายไฟ
ทีนี้พอแก้สายไฟเปิดกระสอบปุ๋ยดูเนี่ย
มือทั้งสองข้างของผู้ตายก็โดนมัดด้วยสายไฟ
ตรวจสอบตามร่างกายที่หัวเนี่ยนะคะมีแผลโดนฟันด้วยของมีคม
แล้วผู้ตายเนี่ยก็คือนางสาวนิวกำลังละสัยอายุยี่สิบเก้าปี
ทีนี้ก็ต้องไล่ไปสิคะแล้วก็ไปสอบถามญาติของคนตาย
ชื่อว่านางตุ่นนางตุ่นเนี่ยบอกบอกว่า
คนที่ทำเนี่ยคือสามีของคนตายนี่แหละ
เพราะว่าหลังจากที่สามีเขาฆ่าเมียเสร็จแล้วเนี่ยนะ
เขายังมาบอกเลยว่าตัวเขาเนี่ยฆ่าเมีย
แล้วเอาศพเมียไปโยนทิ้งไว้ในสระน้ำ
ตอนแรกนะที่สามีของผู้ตายมาบอกแบบนี้นะ
ญาติของผู้ตายยังไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงเลย

แต่พอมาดูที่สระน้ำเอาเจอศพจริง
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้พอฟังจากญาติพูดแบบนี้แล้วก็ต้องตามสิ
ไปดูซิไหนสามีของคนตาย
ก็ไปเจอนายมนตรีอยู่ที่บ้านพักค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจก็จับตัวนายมนตรีแล้วก็เค้นสอบ
มนตรียอมรับนะว่าผมนี่แหละฆ่าเมียเอง
ตำรวจก็คุมตัวนายมนตรีเอาไว้แล้วก็ไปตรวจสอบในบ้านพัก
เจอเป็นคราบเลือดอยู่ในห้องนอนเจอคราบเลือดเพียบเลยนะคะ
แล้วก็เจอมีดอิโต้ที่มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บพวกหลักฐานพวกนี้เอาไว้
นี่มีดอิโต้เห็นไหมที่ใช้ในการก่อเหตุฟันหัวภรรยาเนี่ยค่ะ
ส่วนน้าของคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านางบังออนเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาตอนประมาณสองทุ่มเนี่ยนะได้ยินเสียงสอง
คนนี้ทะเลาะกันเสียงดังเลยเพื่อนบ้านอะไม่ได้เอกใจนะ
เพราะปกติเวลาที่มนตรีอยู่กับเมียเขาจะทะเลาะกับเมียตลอดอยู่แล้ว

ที่ผ่านมาเคยบอกหน่วยงานให้มาช่วยหน่อย
แต่ก็ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนมาอันนี้เพื่อนบ้านบอก

นี่คือญาติของผู้ก่อเหตุรวมถึงเพื่อนบ้านเขาก็รู้นะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะเสพยาเสพติดแล้วก็ทะเลาะกับเมียประจำเลยค่ะ
ทีนี้พอจับตัวได้แล้วเนี่ยนะ
จับตัวนายมนตรีสอบเบื้องต้นแล้ว
หลังจากนั้นตำรวจก็เอาตัวนายมนตรี
คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ประมาณเก้าโมงอะค่ะ
ตำรวจเค้นสอบนายมนตรีอีกรอบนึง
เพราะว่าทำไมต้องเค้นสอบอีกรอบเขาเริ่มหายจากอาการหลอนยาแล้วไง เออ
ทีนี้เล่าให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวได้แล้ว
เขาก็สีหน้าเรียบเฉยเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนิ่งเลยบอกกับตำรวจแบบนี้
บอกว่าก่อนที่จะลงมือฆ่าภรรยาเนี่ยคือเขาเสพยาบ้าไปเสพยาบ้าไปสามเม็ด
แล้วก็เริ่มทะเลาะกับภรรยาตั้งแต่สองทุ่มของวันที่ยี่สิบสองมีนาคม
ก็สอดคล้องกับที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงนะ
หลังจากนั้นตีสามของวันที่ยี่สิบสามมีนาคมทะเลาะกันอีกค่ะ
คือเมียเนี่ยครูบอกว่าเดี๋ยวจะเลิกเลยจะไปหาผัวใหม่
พูดแบบนี้นายมนตรีโมโหแล้วตอนนั้นน่ะ
นายมนตรีเขากำลังใช้มีดคัตเตอร์อยู่ไงก็อะ
มีอาวุธอยู่ในมือเอามีดคัตเตอร์นี่แหละ
ปาดคอเมียแล้วเดินไปหยิบมีดอิโต้ในตู้
ฟันศีรษะไปอีกห้าถึงหกครั้งจนภรรยาแน่นิ่งเลยนะคะ
ทีนี้จากที่ก่อเหตุตอนประมาณตีสามใช่ไหม
เขานอนอยู่ข้างศพภรรยาจนถึงแปดโมงเช้า
พอตื่นมาตอนเช้าได้นะเขาก็เอาสายไฟเนี่ย
มือภรรยาไว้ไปเอากระสอบปุ๋ยมา
คลุมตั้งแต่หัวจนถึงเอวแล้วก็เอาสายไฟเนี่ย
กระสอบปุ๋ยเพื่อไม่ให้ญาติของภรรยา

หลังจากนั้นอุ้มศพภรรยาขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

แล้วกลับมาที่บ้านมาบอกญาติว่าเขาเนี่ย
ฆ่าเมียตายแล้วทีนี้เขาก็บอกนะว่าที่เป็นแบบนี้
เป็นเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ เออ แล้วก็หึงหวงนะฮะ
แน่นอนค่ะทางตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็แจ้งข้อหานายมนตรีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพแล้วก็เสพยาบ้า
ก็ต้องนำตัวไปทำแผนไปชี้จุดเกิดเหตุช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ